เขาก็ต้องเปิดตั้งแต่ตีสามตีสี่นะคะ
แต่นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา
ประชาชนเขาก็ออกมาซื้อของกันค่ะ
โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่จะเอาไปทำกระทงไปลอยคืนนี้กัน
แต่ช่วงเช้านี้ก็อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ

ดอกไม้หลายอย่างมันแพงขึ้น
ดอกกุหลาบไม่คัดก็ถุงละเป็นร้อยแล้วค่ะ
ปีนี้นะเฉพาะช่วงนี้นะ
พุ่งไปอีกสามร้อยห้าสิบบาท
หลาบถ้าคัดพิเศษขึ้นมาหน่อย
ดอกสองร้อยห้าสิบบาทไปแล้วค่ะ
ส่วนใบตองยังคงราคาไม่แพงขึ้น
เราไปสำรวจร้านทำกระทง
แม่ค้าร้านนี้บอกว่าทำกระทงตามออเดอร์
มีราคาหนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่นบาท

แต่ปีนี้ยังไม่มีกระทงราคาหนึ่งหมื่นบาทสั่งเข้ามา
แต่ก็ใกล้เคียงค่ะบอกว่าแพงที่สุด แปดพัน บาทค่ะ ไม่ไม่ถึงครึ่ง ถ้าทุกปีได้ครึ่งครึ่ง ถ้าปีนี้ไม่ได้ แต่ก็ต้องทำมัน
ส่วนอีกหนึ่งร้านค่ะเป็นแม่ค้าขายดอกไม้ตกแต่งกระทง
คุยกับทีมข่าวของเราปีนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ค่ะ
ขายของไม่ค่อยดีเงินก็ไม่ค่อยได้ต้องรัดเข็มขัด
แต่ปากคลองตลาดคือสัญลักษณ์ของการขายกระทง
ที่ร้านทำกระทงหลากหลายปีนี้ก็ยังทำเหมือนเดิม
และมีกระทงลอตเตอรี่ด้วยปีนี้เพิ่มขึ้นมา
ใครที่ไม่ถูกไงเออหรือว่านั่นไงวางอยู่อ่านั่นแหละ
นะคะกระทงใบตองยังคงมีเหมือนเดิมขายตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
ก็ยังขายได้ไม่กี่อันค่ะ
แต่ปีนี้มันขายไม่ดีเลยนะ
มันเงียบ ค่ะทำไปกี่อันแล้วคะเนี่ย อันนี้ขายได้ทำสามสี่อันขายได้ใบเดียว

เลย เหรอคะเมื่อคืนมันคึกคักไหมคะพี่ที่ปาก ไม่ เงียบ

แสดงว่าบรรยากาศเงียบเหงานะ

ทำกระทงลอตเตอรี่มา สามสี่ อันขายได้ใบเดียว
แต่ทีนี้เดี๋ยวรอดูช่วงเย็นอีกทีละกันเขาอาจจะมาซื้อช่วงเย็นนะคะ
ประชาชนที่มาเดินซื้อกระทงค่ะเราไปคุย
เขาบอกว่ามาซื้อไปทำเองลอยกันเป็นครอบครัว
ปีนี้มีเทศกาลลอยกระทงแต่ว่าอยู่ในช่วงโควิด

สถานที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่จะจัดงานกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
สองพื้นที่ในกรุงเทพที่ใหญ่ก็คือ
ใต้สะพานพระรามแปดและอีกหนึ่งจุดคือคลองอุกอ่าง

วันนี้ทางกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อม
นำดอกไม้มาประดับตกแต่งริมสองฝั่งคลองให้ดูสวยงาม
แล้วก็จะเปิดให้ประชาชนได้ลอยกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะคะ

ส่วนตอนค่ำผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะมาเป็นประธานเปิดงานสืบสารประเพณีลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่าง
เช่นเดียวกับที่คลองพดุงกรุงเกษมข้างธรรมเนียบรัฐบาล
ช่วงเย็นวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรี
จะร่วมสืบสารประเพณีลอยกระทงตามวิถีใหม่เช่นกันค่ะ
ครับฟังฟังอยู่แล้วปีนี้นะ
ดอกไม้น่าจะแพงจากเรื่องของน้ำท่วมก่อนหน้านี้
คนเองก็ยังไม่ค่อยออกไปจับจ่ายซื้อของ
ไปซื้อกระทงไม่ได้ซื้อของไปทำกระทงเหมือนปีก่อน
ก่อนเพราะว่าจากเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ